คิดไม่ออกใช่ไหมฮะว่าจุดเริ่มต้นของเชียร์ที่คำพร

น่ารัก

แกล้งมันแสบมันเหยาะมัน
แย่มันเป็นคนโรคจิตมาก
พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัว
เมา เสพสมจนสมสาร

ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องมีอะไรให้ตู้ม

โอ้โหถูกใจเหลือเกิน
มันจะถูกชะตากับผู้ทั้งสูงอายุ
มีแบบเหมือนคนที่จะเดินเข้ามาขอเบอร์เรา

ราศีไหน ที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน
แล้วคุณจะรุ่ง